ขยับมาดูที่เรื่องของรักขมกันดีกว่าหนุ่มคนนึงเขาเลิกลาแต่ว่าไม่เลิกรัก
เขาตัดสินใจขับมอเตอร์ไซค์กว่า ห้าร้อย กิโลเมตร เพื่อไปตามง้อขอคืนดีเมีย
เมียเนี่ยหอบลูกหนีนะคะไปง้อแต่สุดท้ายง้อด้วยมีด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

บริเวณหน้าอกสามแผลแขนสองข้างอีกนอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้ค่ะ
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที
หลังเกิดเหตุคนเห็นเหตุการณ์นายทองดีเล่าให้ผู้สื่อข่าว
แล้วก็ให้การกับตำรวจให้ฟังแบบนี้
เขาบอกว่าเขาเห็นฝ่ายชายเห็นในตัวมือมีดอะนะ
เดินเข้ามาในบ้านเดินเข้ามาผ่านไปสัก สองสาม นาที
ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากผู้หญิง
ผู้หญิงตะโกนร้องบอกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เขาก็เลยออกมาดูสุดท้ายเจอผู้ชายคนนี้
วิ่งถือมีดไล่แทงไม่ยั้งเลยอะค่ะ
โชคดีนะคะที่พลเมืองดีผ่านมาเห็น
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ได้ทันแต่ก็สาหัสพอสมควร
ทีนี้จากการสอบถามญาติญาติของคนเจ็บ
เขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นสามีภรรยากัน
แต่งงานกันเป็นคนพยาวนะคะท้องถิ่นเป็นคนพยาวเลย

แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย
มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนวัยห้าเดือน

ทีนี้ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่อง

สุดท้ายฝ่ายหญิงทนไม่ไหวก็เลยตัดสินใจ
ขับรถหนีมาพื้นที่จังหวัดนครปฐม
กะว่าจะหนีมาอยากจะเลิกลากับสามีแล้ว
สามีพอรู้ว่าตัวเมียเนี่ยตามมาอยู่ที่บ้านญาตินครปฐม
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมากว่า ห้าร้อย เมตร ห้าร้อย กิโลเมตรนะคะ
จนกระทั่งมาง้อง้อไม่สำเร็จก็แทงเขาแบบนี้แหละค่ะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุไปโอ้โหมือมีดจะอยู่ไหมล่ะ
หนีสิคะหนีไปจนกระทั่งตำรวจก็พยายามติดตาม
และท้ายที่สุดนี่ค่ะเขาขอมอบตัวแล้วนะคะ
ขอมอบตัวกับตำรวจสนหนองค้างพลู
แล้วก็มีการประสานส่งตัวไปที่สภนครชัยศรีนครปฐมต่อไป
โดยจากการสอบปากคำเจ้าตัวมือมีดนายเจียววา
ให้การรับสารภาพบอกว่าเป็นคนแทงเมียจริงๆ
และที่แทงเนี่ยเพราะว่ารักเมียมาก
แค้นเมียที่เมียนี่แบบหนีไปหนีไปอยู่ข้ามจังหวัด
กินไม่ได้นอนไม่หลับคิดถึงลูกคิดถึงเมียตามง้อมาแล้ว
สองครั้งก็ไม่เป็นผลโทรหาเป็นร้อยสาย
เมียก็ไม่รับสายสุดท้ายตามมาก็เลยแทงไม่ยั้งแบบนี้
ลองฟังเสียงตัวมือมีดหน่อยค่ะ

ปางตายเลยนะ ปางตายสิเมีย
เส้นพิษรักด้วยอาการเจ็บสาหัสแบบนี้
เบื้องต้นแทงเขาขนาดนี้โดนแจ้งข้อหาไปเลยนะคะ
เจียววาผู้ต้องหาโดนข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็พกอาวุธมีดไปในเมืองสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ส่วนตัวคนเจ็บตอนนี้ก็รักษาตัวต่อไป